ต่อกันที่ข่าวนี้เลยดีกว่าลูกทุ่งนุ่งสั้นคนดีคนเดิม
เขายังสั้นเหมือนเดิมหรือเปล่า สั้นเหมือนเดิมแซ่บเหมือนเดิมด้วย
ก่อนหน้านี้ไปตกควายที่สุพรรณบุรีมายังไม่ทันครบเดือนเลยคุณผู้ชม
หลายคนมองว่าเออกลับมาคราวนี้จะกล้าซ่าได้เหมือนเดิมอีกหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าคราวนี้ซ่าไกลแซ่บไกลถึงซานฟรานเลยทีเดียวค่ะ

นี่ต้องบอกเลยขนาดตกควายที่สุพรรณบุรีไม่ทันหายดีนะ
คราวก่อนนู่นพักวันเดียวเธอก็ใส่บล็อกคอขึ้นไปร้องเพลง
ไปสร้างความบันเทิงให้กับชาวประชากันได้ต่อ
เพราะว่าใบเตยก็คือใบเตยค่ะคุณผู้ชมเต็ม
เลยรักษามาตรฐานความรับผิดชอบและความเผ็ดร้อนสมกับดีกรีลูกทุ่งนุ่งสั้นไว้เสมอเลยนะคะล่าสุดเนี่ยบอกเลยว่าส่งตรงความแซ่บผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะในทริปบินเที่ยวข้ามทวีปจากซานฟรานซิสโกอเมริกา
มาให้แฟนได้หายคิดถึงกันเพราะว่าต้องห่างเมืองไทยไปเป็นอาทิตย์กว่าเลยทีเดียว
แต่ดูแล้วท่วงท่าการโพสต์ของเธอเนี่ย
คิดว่าไปถ่ายแบบเอาจริงใบเตยไปไหนเนี่ยไปเที่ยว
เดี๋ยวนี้ไปเที่ยวเขาก็ต้องแต่งตัวเต็มคุณ
เขาบอกว่าโพสต์ได้เต็มที่
เผ็ดร้อนทะลุอนูแดดบนยอดเขาของทวินพีค
แม้แต่วิวทิวทัศน์ของซานฟรานยังต้องบอกเลยว่า
เบสิกมากนั่นเองนะคะ
ทั้งแต่งหน้าทำผมแต่งตัวไปเที่ยวอะคุณคิดดู

คงจะเที่ยวเพลินจนลืมดีเจแมนหรือเปล่า

แต่ละภาพไม่มีติดแท็กสักกระรูปเลยนะ
ว่ามิสยูเบบี้เหมือนเมื่อก่อนเวลาไปไหนไกลอย่างนี้
เมื่อก่อนไปต่างจังหวัดก็มิสยูแล้วใบเตย
เดี๋ยวนี้นี่ไปถึงซานฟรานไม่ miss you แล้วนะ
ฉันอยู่ได้ แหมก็ไปสังเกตเขาเขาอาจจะแบบกำลังเพลิดเพลิน
เขาแฮสแท็กแค่ว่าบีทีโกโก

ก็คงส่งภาพรัวให้ดีเจแมนเหมือนกัน ค่ะ
แต่ฉันชอบมากนะคุณใบเตยแต่งตัวอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้โป๊ะ
ไม่โป๊เกินงามเซ็กซี่ดูดี ก็แฟนคลับนะคะก็คงจะได้เห็นภาพ
เชื่อว่าเมื่อกี้ก่อนที่ฉันเข้ารายการ
ฉันดูอินสตราแกรมของเขาประมาณสามสิบนาทีที่แล้วเนี่ย
ก็มีโพสต์ภาพแซ่บไปแล้วอีกหนึ่งภาพด้วยเช่นกัน
อันนี้เป็นภาพเมื่อวานนะคะแซ่บทุกวันเลยจริงนะคะ